ประเทศไทยของเราค่ะ แน่นอนว่าประชาชนจำนวนมากเดินทางไปสวดมนต์ข้ามปีกัน
โดยทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็เปิดเผยถึงสถิติ
การเดินทางไปสวดมนต์ข้ามปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
ถือว่ามีผู้มาสวดมนต์ข้ามปีถึงรวมกว่า ยี่สิบสอง ล้านคน

เป็นกลุ่มเยาวชนและวัยรุ่นถึงมากกว่าร้อยละห้าสิบอันนี้ก็น่ายินดีนะคะ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกว่า
ตามที่มหาเถรสมาคมและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
จัดงานสวดมนต์ข้ามปีทำดีตามวิถีพ่อวิถีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็ได้รับรายงานจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดทั่วประเทศ
พบว่าในคืนสวดมนต์ข้ามปีมีวัดจัดกิจกรรม สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด วัดค่ะ
มีพระภิกษุพุทธศาสนิกชนร่วมสวดมนต์ข้ามปี ยี่สิบสองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบแปด คน
โดยแบ่งเป็นพระภิกษุ สามแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดสิบแปด รูป
พุทธศาสนิกชน ยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันร้อยเจ็ดสิบ คน
วัดไทยในต่างประเทศก็มีวัดที่จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะคะ
จำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบ วัด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามหมื่นสองพันสี่ร้อย คน
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยละยี่สิบ
และยังเป็นกลุ่มเยาวชนและวัยรุ่นถึงมากกว่าร้อยละห้าสิบ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เยาวชนคนรุ่นใหม่
ให้ความสนใจมาสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตค่ะ
ที่สำคัญพุทธศาสนิกชนยังได้ร้อยดวงใจ
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ
บดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่สิบ
ในปีนี้นับว่ากรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมมือกันจัดสวดมนต์ข้ามปี
ทำให้กิจกรรมนี้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก
อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาสู่การปฏิบัติอีกด้วยค่ะ